อีกหนึ่งเรื่องหลายคนกังวลมากถึงมากที่สุด
นายจ้างบอกว่าให้หยุดงานต้องกินต้องใช้ต้องผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิต
เอาเงินจากไหนผ่อนน่าจะสบายใจขึ้นได้ค่ะคุณผู้ชม
เพราะล่าสุดค่ะแบงค์ชาติหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะคะ
คุณวิรไทยสันติประพบผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
บอกว่าตอนนี้ได้หามาตรการช่วยเหลือด้านต่างสำหรับลูกหนี้
ท่านสามารถที่จะเข้าร่วมมาตรการเหล่านี้ได้นะคะ
เป็นการชะลอค่าต่างผ่อนหนักให้เป็นเบา
ชะลอหรือเลื่อนออกไปก่อนนะคะผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิต
เริ่มตั้งแต่หนึ่งเมษายนนี้เป็นต้นไปค่ะ
มาตรการประกอบด้วยอะไรบ้างน่าสนใจค่ะ
คุณผู้ชมเราทำกราฟิกให้ดูด้วยและส่วนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังด้วยนะคะ
มาตรการแรก หนึ่ง บัตรเครดิตและสินเชื่อเงินสดหมุนเวียน
คนที่เป็นหนี้บัตรเครดิตท่านทำไงปกติเนี่ยเราผ่อนขั้นต่ำคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม

ชาติบอกว่าขอความร่วมมือบรรดาผู้ให้บริการบัตรเครดิตต่างๆลดค่ะ
ผ่อนชำระขั้นต่ำจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้า
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะเพิ่มเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ และจะกลับเข้าสู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามปกติคือปี สองพันห้า
หรือลูกหนี้สามารถเปลี่ยนแปลงหนี้เหล่านี้จากบัตรเครดิตหรือบัตรสินเชื่อเงินสดต่างๆเป็นสินเชื่อระยะยาวดอกเบี้ยต่ำได้
สอง สินเชื่อส่วนบุคคลที่ผ่อนชำระเป็นงวดและสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ
ชาติค่ะ ขอความร่วมมือธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ
บอกว่าจะมีการผ่อนผันการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลาสามเดือน
และผู้ให้บริการอื่นสามารถเลือกดำเนินการระหว่างเลื่อนการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยออกไปเป็นระยะเวลา สาม เดือน
หรือลดค่างวดให้กับลูกหนี้อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดเดิมเป็นระยะเวลา หก เดือนด้วยกัน
ใครที่เป็นผู้เช่าซื้อประเภทรถมอเตอร์ไซค์ต่างนะคะวงเงินไม่เกิน สามแสนห้าหมื่น บาท
รถบรรทุกประเภทวงเงินไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
ไม่ใช่รถบรรทุกค่ะรถทุกประเภทวงเงินไม่เกินสองแสนห้าหมื่นบาท
ผู้ให้บริการสามารถเลือกดำเนินการระหว่างเลื่อนการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยออกไปเป็นระยะเวลา สาม เดือน
หรือพักชำระต้นเป็นระยะเวลา หก เดือนนะคะ สี่ ค่ะ ลิสซิ่ง
มูลหนี้คงค้างไม่เกินสามล้านบาท
ผู้ให้บริการสามารถเลือกดำเนินการระหว่างเลื่อนการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา สาม เดือน
หรือพักชำระเงินต้นเป็นระยะเวลา หก เดือนให้กับลูกหนี้
สินเชื่อบ้านอันนี้หลายคนสนใจสินเชื่อบ้านวงเงินไม่เกินสามล้านบาท
ให้พักชำระเงินต้นเป็นเวลาสามเดือนและพิจารณาลดดอกเบี้ยให้
ตามสถานการณ์ของแต่ละธนาคารไป

ชาติขอความร่วมมือนะคะให้กับธนาคารเนี่ย
พักชำระเงินต้นสามเดือนและพิจารณาลดอัตราดอกเบี้ยให้
ตามสถานการณ์ของแต่ละลายเรื่องนี้เราต้องมีการขยายความ
ขยายข่าวเพราะมีผลกระทบและเป็นมาตรการช่วยเหลือโดยตรง
กับคนไทยดิฉันว่าคนไทยเกือบทั้งประเทศแหละที่เป็นหนี้
ขึ้นอยู่กับว่าท่านเป็นหนี้ประเภทไหนในหกประเภทที่เราได้อ่านไปแล้ว
เพราะฉะนั้นนี่เป็นมาตรการที่ออกมาท่านรีบไปลงทะเบียนนะคะ
ไปติดต่อธนาคารสินเชื่อประเภทต่างที่ท่านเป็นหนี้อยู่นะคะ
เริ่มมาตรการตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปค่ะ
แต่ดิฉันมีข้อร้องเรียนสักนิดนึงนะคะอันนี้ประสบกับตัวเองเลยนะคะ
ธนาคารพาณิชย์ต่างต่างตอนนี้นะคะ เข้าใจค่ะว่าทำงานหนัก
แต่กรุณารับสายหน่อยค่ะการรับสายยากมากตอนนี้
ไม่มีใครรับสายเลยนะคะ ช่วยกันนะคะธนาคารพาณิชย์นะ